มีอีกเหมือนกันค่ะกระชากมือถืออีกเหมือนกัน
นักศึกษาสาวคนหนึ่งถูกคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ประกบเลยแล้วกระชากไปเลยอะค่ะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยคุณผู้ชมนี่จับภาพไว้ชัดเจนมากเห็นไหม
ประกบปุ๊บฉกปั๊บขี่เลยไปเลยค่ะ

คนร้ายเป็นผู้ชายสวมเสื้อคอกลมสีเลือดหมูกางเกงยีน
รองเท้าผ้าใบสีดำสวมหมวกกันน็อกด้วย
มาตามถนนอูทองหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ราชมงคลสุวรรณภูมิที่พระนครศรีอยุธยา
ขี่ประกบตามรถจักรยานยนต์ของน้องนักศึกษาคนนี้
แล้วกระชากมือถือขี่รถหลบหนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ
น้องผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าน้องออกมาทำธุระ
พอถึงจุดเกิดเหตุกำลังชะลอรถเพื่อรอเลี้ยวเข้าวิทยาลัย
อยู่คนร้ายคนนี้ก็ขี่มาประกบด้านซ้ายแล้วกระชากมือถือไปเลย
เธอก็ขี่ตามไปสักระยะนะแต่มันไม่ทันนะคะ
ก็เลยตัดสินใจวนรถกลับมาให้รอปภมหาวิทยาลัย
ช่วยแจ้งตำรวจสกัดจับดีกว่าแต่ก็ไร้วี่แววนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาแล้ว

ก็ร้านรับซื้อมือถือต่างนานานะคะก็ช่วยช่วยตรวจสอบด้วยละกันเนาะ
ก็ลองตรวจสอบกันดูก่อนว่าเป็นของใครยังไงหรือเปล่า